ทั้งจากทางนายสุเทพเทือกสุบันและนายจตุพรพรมพันธ์นะคะ
ทั้งสองคนพูดประเด็นเดียวกันในร่างรัฐธรรมนูญก็คือเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ
นายสุเทพบอกว่าการปฏิรูปตำรวจที่ระบุไว้ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกใจชาวกปปส.
แต่ว่าทางนายจตุพรบอกว่าการปฏิรูปตำรวจต้องมีการปฏิรูปแบบยกขบวนตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเลยนะคะ
ไปฟังเสียงทั้งสองฝั่งบางช่วงบางตอนกันดูนะคะ
ถ้าไม่มีโอกาสที่จะเท่าเทียมกับอัยการศาลแล้ว ก็ควรเนี่ยนะครับ จะต้องมีมาตรฐานที่ใกล้กัน
คือตำรวจต้องดูแลตัวเองได้ และระบบคุณธรรมเนี่ยนะครับที่จะมาบริหารการจัดการ
ถ้ารัฐธรรมนูญผ่านนะครับภายในหนึ่งปีกฎหมายองค์ประกอบครบถ้วน
ผมเองก็เห็นรัฐธรรมนูญหลายฉบับ
ไอ้ที่วางไว้อย่างนี้ครับ แม้กระทั่งเนี่ยนะครับในฉบับที่แล้วเนี่ย กฎหมายประกอบองค์กรอิสระทั้งหลาย
ก็ไม่สามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จภายในกรอบหนึ่งปี
หนึ่งปีนั้นเนี่ยนะครับ มีเนี่ยนะครับระบุแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่มีข้อห้ามและบทลงโทษ
ดังนั้นครับ ถ้าเริ่มต้นจากปฏิรูปตำรวจ ผมก็บอกว่าต้องสังคายนากันครบ
ไม่ว่าตำรวจอัยการศาลและราชทัณฑ์
นี่ไม่นับหน่วยงานอย่างกรมควบคุมประพฤติ
เพราะนี่คือส่วนที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมด
เราไม่เคยเห็นว่าทั้งสี่หน่วยงานหรือห้าหน่วยงานนั้น
ได้มานั่งสังคายนาว่าแต่ละองค์กรนั้น

แต่ว่าหลักใหญ่ใจความเนี่ยนะครับมันจะปฏิรูปกันไม่ได้หรอกครับ
ถ้าจุดตั้งต้นมันไม่เท่ากัน
สมัยก่อนผมเป็นนักการเมืองไม่กล้าพูดหรอกครับเรื่องขึ้นเงินเดือนให้ตำรวจ
แต่วันนี้ผมเป็นประชาชนเนี่ยผมพูดได้ว่า

ให้ตำรวจได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสม
เพราะนี่คือต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรม

ในกฎหมายว่าด้วยการบริหาร

ว่าตำรวจจะต้องได้รับความเป็นธรรม
ในการโยกย้ายแต่งตั้งเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
เรื่องของ การโยกย้ายแต่งตั้ง

ต้องใช้ระบบคุณธรรม

คำนึงถึงอาวุโส
ความรู้ความสามารถประกอบกัน

ที่อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมประชาชน

ไม่ต้องถูกเสียเงินเสียทอง
ในการโยกย้ายแต่งตั้งอีกแล้ว
ต่อไปนี้ เป็นระบบคุณธรรมล้วนๆ
คือผู้สื่อข่าวก็ไปถามกกตหลายคน
ว่าการออกมาเฟซบุ๊กไลฟ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ย

กกตส่วนใหญ่มองว่าทั้งนายสุเทพและนายจตุพ

แต่ต้องระวังอย่าบิดเบือน

อย่าเป็นการจูงใจว่าจะให้ไปออกเสียงประชามติ
รับหรือไม่รับในร่างรัฐธรรมนูล
ซึ่งนายสมชัยศรีสุธิยากรกกตก็บอกว่า
เป็นห่วงนายจตุพร มากกว่าของนายสุเทพ ค่ะ
เพราะว่าของนายสุเทพเป็นการบันทึกเทปเอาไว้
แต่ของนายจตุพรเนี่ยค่อนข้างสด
อาจจะมีอะไรหลุดอะไรพลาดออกมาตรงนี้

ทุกคนก็ต้องรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเอง

ต้องจับตาไปที่การประชุมคณะรัฐมนตรี
ซึ่งจะมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ

เพื่อเชิญชวนให้นักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะจีน
มาลงทุนในภาคตะวันออกของไทย
เพราะว่ารัฐบาลอยากจะผลักดันให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว

ที่จะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ด้วยนะคะ